จากเรื่องราวของวงการบันเทิงมาต่อกันที่ความสูญเสียกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
กับการจากไปของดีเจโกตรินนั่นเองนะคะ
ดีเจชื่อดังช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยค่ะของเมื่อวานนะคะ
ทางครอบครัวก็มีการเคลื่อนร่างมาที่วัดปริวาสราชสงครามศาลาสามนั่นเองค่ะ
เพื่อทำพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรกค่ะ
เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาทางครอบครัวของดีเจโกตริน
ได้มีการเคลื่อนร่างมายังวัดปริวาสราชสงครามค่ะศาลาสาม
ทางครอบครัวก็ได้นำร่างของดีเจโกประกอบพิธีรดน้ำศพ
ในช่วงนี้ค่ะทางครอบครัวได้ขอทำพิธีเป็นการภายในนะคะ
ไม่ได้อนุญาตให้พี่ๆสื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพแต่อย่างใดค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่ทำพิธีรดน้ำศพอยู่นั้นนะคะ
ทางคุณพี่มดดำคชาภาค่ะก็เดินทางไปร่วมพิธีด้วย
ทันทีที่พี่มดดำเดินทางไปถึงศาลานี้นะคะ
ก็เข้าไปโผล่กอดกับทางครอบครัวของดีเจโก

ซึ่งพี่มดดำเองก็มีอาการโศกเศร้าไม่แพ้กับคนในครอบครัวเลยนะคะ
เพราะว่าทำงานกับน้องโกเนี่ยดีเจโกเนี่ยมาอย่างยาวนานเช่นเดียวกัน
ซึ่งหลังจากที่ใช้เวลาอยู่ในศาลาพักใหญ่ค่ะ
ก็เดินทางกลับพร้อมกับแจ้งทางสื่อมวลชนว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ ค่ะ
หลังจากทางครอบครัวทำพิธีเสร็จก็มีการบรรจุร่างของดีเจโก
เพื่อเตรียมสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรกนะคะ
ทางภรรยาก็มีอาการเศร้าเสียใจและร้องไห้สะอึกสะอื้นเป็นระยะเลยค่ะ
ใช่ค่ะทางด้านดีเจรุ่นพี่ที่สนิทนะคะ
อย่างดีเจดาด้าและดีเจเฟียสก็ได้เดินทางมาร่วมรดน้ำศพ
พร้อมกับเล่าถึงดีเจโกนะคะว่าดีเจรุ่นน้องเนี่ยเป็นที่รักของทุกคน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนที่ได้ทราบข่าวต่างก็ตกใจ
และแทบไม่มีใครคิดว่าจะเป็นเรื่องจริง
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นหลายคนพยายามโยงไปนะคะว่า
อาจจะเป็นเพราะอาการซึมเศร้าหรือเปล่า
ที่ผ่านมาดีเจรุ่นน้องไม่ได้สัมผัสถึงอาการซึมเศร้าเลย
เพราะน้องเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็สนุกสนาน
ที่ยืนยันด้วยเหมือนกันนะคะว่าเพื่อนรักคนนี้เป็นคนที่น่ารักมาโดยตลอด
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เคารพในการตัดสินใจของเพื่อน
ซึ่งสิ่งที่รู้สึกเสียดายก็คือ
เสียดายที่เพื่อนไม่สามารถรับรู้ได้ว่า
มีคนรักเขามากมายขนาดนี้ค่ะ
ก็อยากให้เขาภูมิใจในตัวเองค่ะ
อย่างหนึ่งที่เสียดายแล้วก็อยากให้เขาเห็นมากเลยก็คือ

มีคนรักเขาเยอะเยอะมากเลยค่ะ

วันนี้เขาไม่ได้มีโอกาสได้เห็นว่าทุกคนแบบ
เหมือนเขาเป็นรอยยิ้มของใครบ้าง
ในตอนเช้าที่เปิดฟังเวลาไปทำงานอะไรอย่างนี้
ก็ได้แต่ภาวนาให้เพื่อนไปอยู่ในที่ที่